ส่วนคดีการเสียชีวิตของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรอดีต
นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง
ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น และก็เป็นคดีดังนะครับ
วันนี้ทางสารอุทธรณ์นัดฟังคำพิพากษาสองจำเลยในคดี
ซึ่งสารอุทธรพิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิต
นายบอลสันติภาพเพ็งด้วงกับพวกที่ร่วมกันอุ้มฆ่านายเอกยุทธ์นะครับ
แต่พิพากษาแก้ไขในข้อกฎหมายจากฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
เหลือเพียงเจตนาฆ่าเพราะเหตุว่าไม่ได้วางแผนกันมาก่อนครับ
เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมคุมตัวนายสันติภาพเพ็งด้วงหรือบอล
พร้อมพวกรวม สี่ คน จำเลยในคดีที่ร่วมกันอุ้มฆ่านายเอกยุทธ์อัญชันบุตร
อดีตนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไปที่สารอาญารัชดา
เพื่อฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ฐานร่วมกันฆ่าซ่อนเร้น
ทำลายศพปล้นทรัพย์และรับของโจร
กรณีนายสันติภาพและนายสุธิพงศ์จำเลยที่ หนึ่ง และ สอง
อุ้มฆ่านายเอกยุทธ์โดยปล้นเอาทรัพย์สินมูลค่ากว่าหกล้านหกแสนบาทไป
ก่อนนำศพไปฝังบริเวณเขาจิงโจ้อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
โดยมีนายชวลิตและนายธิวากรจำเลยที่สามและจำเลยที่สี่
ช่วยขุดหลุมฝังศพเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่หก
ถึง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ส่วนจ่าสิบเอกอิทธิพลและนางจิตอำภัยจำเลยที่ ห้า และจำเลยที่ หก
เป็นผู้เก็บเงินกว่า สี่ล้านสองแสนบาท ที่นายสันติภาพบุตรชายนำมาฝากไว้
โดยสารอุทธรณพิเคราะห์แล้วเห็นว่าแม้โจทย์ไม่มีประจักษ์พยาน
แต่มีพยานแวดล้อมเบิกความเป็นลำดับขั้นตอน
โดยเฉพาะพี่เขยของนายสันติภาพได้เบิกความว่านายสันติภาพกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
มาสอบถามหาสถานที่ฝังศพและแม้นายสันติภาพกับนายสุธิพงศ์
จะให้การแตกต่างกันว่าไม่ได้เป็นผู้ฆ่า
แต่จากการเสียชีวิตของนายเอกยุทธ์ก็เกิดขึ้นจากการกระทำของนายสันติภาพกับนายสุธิพงศ์
ซึ่งทำร้ายและฆ่านายเอกยุทธ์ขณะพยายามเปิดประตูรถหลบหนี
พิพากษาแก้เฉพาะบทกฎหมายว่านายสันติภาพกับนายสุธิพงศ์
มีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไม่ใช่การฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ส่วนจำเลยที่เหลือให้เป็นไปตามคำพิพากษาชั้นต้น
ก็ถือว่าสารอุทธรณ์นั้นนะครับก็ได้นัดฟังคำพิพากษาสองจำเลยคดีอุ้มฆ่านี้
แล้วก็ยังพิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิตครับ